ตกรรมผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ที่สวนลำไยนะคะ

หลังจากเกิดเหตุนี้แล้วคนที่ตกเป็นผู้สงสัย
คนสำคัญคือสามีของผู้ตายเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุ
ไม่มีใครเจอสามีของผู้ตายเลยนะคะ
ตำรวจก็พุ่งเป้าไปเช่นนั้นด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับอยู่นะคะ
นี่เป็นสามีของผู้ตายนะคะเป็นภาพ
ถ้าใครพบเบาะแสใครเจอผู้ชายคนนี้สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ
พนักงานสอบสวนสพวังเจ้าได้เชิญนายทึ่งปิงขอด
และญาติของนางปรานีอินทิมาอายุห้าสิบสี่ปีผู้เสียชีวิต
ซึ่งถูกฆ่าฝังดินอยู่ในสวนลำไยอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
สอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่พบศพเมื่อวานนี้เองนะคะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ขั้นตอนของตำรวจก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ
แล้วก็รอผลจากพิสูจน์หลักฐานลำปาง
ผลตรวจพิสูจน์ศพจากโรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
แนวทางการสืบสวนก็จะเสร็จสมบูรณ์ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
และดำเนินการตามพยานหลักฐานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ขณะที่การขออนุมัติศาลจังหวัดตากออกหมายจับ
นายอนุชาคำพาอายุ สี่สิบห้า ปีสามีของนางปราณี
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
น่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี่คือผู้ตายนะคะ
ส่วนการติดตามจับกลุ่มสามีของผู้ตายที่ชื่อว่านายอนุชาคนนี้
ตำรวจชุดสืบสวนแบ่งกำลังเป็นสามชุด
ติดตามไปที่แหล่งที่คาดว่านายอนุชาจะหนีไป
ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ที่กรุงเทพที่อำเภอวังเจ้าพื้นที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ขณะนี้พอที่จะทราบบ่อแสคนร้ายแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะประมาณ สามถึงเจ็ด วันตำรวจจะติดตามตัวได้
และวันนี้เองค่ะนายทึ่ง
พ่อของผู้เสียชีวิตเดินทางไปถึงจุดที่พบศพของลูกสาว
จุดนี้อยู่ที่กอไผ่ท้ายไร่อ้อย
ไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเกิดตามความเชื่อของชาวเหนือ

พร้อมเครื่องเส้นไหว้เป็นอาหารคาวหวานให้แก่ผู้วายชนนะคะ

จะนำศพของนางปรานีไปบำเพ็ญกุศลที่กำแพงเพชรต่อไปค่ะ
ล่าสุดนะคะ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามที่ผ่านมามีรายงานว่า
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวนายอนุชาได้แล้วนะคะ
นี่คือข้อมูลล่าสุดนะคะที่จังหวัดยะลาในช่วงที่
และช่วงนี้เองตำรวจกำลังเดินทางไปรับตัว
เพื่อกลับมาดำเนินคดีในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ